มาดูเรื่องของการเปิดประเทศภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กันหน่อยนะคะ
วันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ออกมาแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
โดยบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับทราบมติของสบคตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน
เรื่องของภูเก็ตแซนบ็อกซ์นะคะ
ก็เป็นการเปิดพื้นที่นำร่องนักท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตสุราธานี
เกาะสมุยเกาะเต่าเกาะพงันนะคะก็คือจะรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบโดส
ภูเก็ตแซนบ็อกซ์จะเปิดหนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ ครับ
ส่วนเกาะสมุยเกาะเต่าเกาะพงันจะเริ่มสิบห้ากรกฎาคมนี้นะคะ
ภูเก็ตจะมีการผ่อนคลาย สิบ กิจการกิจกรรมควบคู่กันไป เช่น
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่เฉพาะในร้านอาหารนะคะ
ไม่เกินห้าทุ่มเพราะผับบาร์ยังปิดค่ะอืม
สนามกีฬาแข่งได้แบบไม่มีผู้ชม ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน สองร้อย คน
ห้างโรงหนังเปิดได้แต่ยังห้ามในส่วนของสวนสนุกเครื่องเล่นอะไรแบบนี้นะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่าคนถามกันเยอะครับ
ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยพุ่งสูงมาก
สี่พันได้อะ จะทบทวนไหม
ภูเก็ตแซนบ็อกซ์จะชะลอไว้ก่อนไหมหรือยังไง ครับ
คุณหมอทวีสินบอกว่าก็คือเปิดได้มันก็ปิดได้ อืม
ก็ถ้าดูตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ภูเก็ตในสัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นตัวเลขหลักเดียว ครับ
เหมือนกับที่สุราษฎร์ธานีเหมือนกัน เงื่อนไขที่จะมีการปรับเนี่ย
ก็ต้องรอดูว่าถ้ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่
มากกว่าเก้าสิบรายต่อสัปดาห์ การกระจายโรคในจังหวัดทั้งสามอำเภอ
ระบาดวงกว้างหรือมีความเชื่อมโยง อัตราครองเตียงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้ามีเงื่อนไขเหล่านี้ค่ะจะปรับเปลี่ยนมาตรการนะคะ
จะแบ่งเป็นสี่ระดับในการปรับเปลี่ยนนะคะ
คืออาจจะมีการปรับลดกิจกรรม กำหนดเส้นทางการเดินทาง
ให้อยู่เฉพาะในโรงแรมหรือ hotel quarantine
และทบทวนยุติภูเก็ตแซนบ็อกซ์ถ้าติดเชื้อกันเยอะ
หมายความว่าเปิดไปก่อนดูสถานการณ์ก่อนนะคะ
มาตรการจะต้องปรับไปปิดเลยทันทีไหมอาจจะไม่ใช่นะครับ
มีมาตรการเปลี่ยนแปลงได้ถึงสี่ระดับ
หมายถึงว่าโอเคก็พยายามที่จะทำให้เป็นแบบ
จำได้ไหมครับที่สมุทรสาครโรงงานยังเปิดอยู่
แต่ว่าให้คนงานเนี่ยจากที่พัก นั่งรถมาแล้วเดินแถวมาเข้าไปโรงงาน
ไม่ต้องไปแวะที่ไหนเลยมีคนเดินถือธงอย่างนั้น
ครับหรือจะใช้เป็น คุณผู้ชมคะคือในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
คือทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
เตรียมความพร้อมเอาไว้ในทุกด้านแล้วนะคะ
ก็จะมีการเสนอเกณฑ์เป็นลักษณะของคำสั่งจังหวัดออกมาเลย
คือต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มหรือครบโดสตามจำนวนของชนิดวัคซีน
ก็ถือว่ามีภูมิต้านทานที่สามารถเดินทางเข้ามาได้
ถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็จะต้องตรวจหาเชื้อ
และจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะนะคะ
สำหรับมาตรการอื่นเรื่องของการฉีดวัคซีน
ก็จะมีการเร่งฉีดวัคซีนในพื้นที่นะคะนี่ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะ
เรื่องของการเดินทางทางน้ำที่จะมีท่าเรือเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ทุกท่านะคะก็คือท่าเรืออ่าวปอท่าเรือรัศดา
และท่าเรืออ่าวฉลองค่ะ นี่คือแนวทางของทางจังหวัด
แต่ทีนี้คนในพื้นที่เขาบอกว่าโอ้โหผับบาร์ยังไม่เปิดเลยนะคะ
ใช่ผับบาร์ยังต้องปิดทีนี้ลูกจ้าง
แม้กระทั่งเจ้าของกิจการผับบาร์เนี่ยค่ะครับ
ไปยื่นหนังสือนะคะเนี่ยค่ะรวมตัวกันสักห้าสิบกว่าคนได้
เพราะว่าได้รับผลกระทบกันมายาวนานเหลือเกินนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงลูกจ้างหน่อยค่ะ
ที่เขาไปเรียกร้องจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็มองไม่เห็นแสงสว่างของอนาคตว่าเราจะได้กลับไปทำงานเมื่อไหร่
ตอนนี้พวกเราไม่ไหวกันแล้วครับ เราไม่รู้จะต่อชีวิตยังไงครับ
แล้วก็อาจจะมีมาตรการการกู้เงินดอกเบี้ยต่ำระยะยาว
ที่ทางรัฐมอบนโยบายให้กับทางแบงค์ต่างๆนะครับ
แต่จริงแล้วเมื่อ ทางคนกลางคืนไปติดต่อเนี่ยครับ ทางรัฐไม่รับ
เพราะว่าที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันรายได้เราคือศูนย์นะครับ
ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนเลยนะครับที่ผ่านมาไม่เคยหันมามองพวกเราเลย ก็จะได้เป็นการนำร่องกันด้วยนะ